มาทางฝั่งนี้ก็ดีกว่าก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการเรื่องช่วยน้ำท่วม
ก็ดราม่าไม่หยุดหย่อนค่ะโดยเฉพาะดราม่าเรื่องอะไรรู้ไหมคะ
เขาบอกว่าจะเอาเงินไปให้รัฐบาลที่ประชาชน
ร่วมกันบริจาคมาส่งตรงเข้าบัญชีพี่บินบรือฤทธิ์
นี่แหละค่ะก็คนที่ออกโรงชี้แจงก็คือน้องชาย

พี่ไทยเนี่ยก็ร่วมด้วยช่วยเหลือชาวบ้านมาด้วยกันตลอดเลย

ข่าวลือที่ออกมาว่าพี่บินบรรลือฤทธิ์
จะนำเงินที่ประชาชนบริจาคไปให้กับท่านนายกเนี่ยไม่จริงนะ
พี่ชายยังเดินช่วยเหลือด้วยการแจกเงินตามคอนเซ็ปต์ตั้งแต่แรกจุดประสงค์แต่แรก
คือเงินต้องถึงมือชาวบ้านเท่านั้นค่ะ สามร้อยล้านเลยนะไปฟังเลยค่ะ สามร้อยกว่าล้านนี้นะครับจะไปรวมกับรัฐบาลหรือเปล่าทุกคนตกใจกัน
ที่เขาโอนมาเนี่ยเขาโอนมาให้บินเอาไปให้ชาวบ้านไม่ได้เอารัฐบาลไปให้ชาวบ้านพี่เขาเลยต้องแจงไลฟ์สดเลยว่าไม่เคยคิดเลยในหัวสมองเขารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเงินสามร้อยกว่าล้านนี่ต้องถึงมือ
ชาวบ้านด้วยมือของเขาเองทำงานกันนอนกันตีสองตีสามทุกคืนเพราะต้องเรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับกับหลักฐานในครั้งนี้มา
มาประชุมแล้วก็ให้มอบนโยบายเข้าไปให้เขาไปทำการบ้านมา
พี่บินบอกว่าทุกบาททุกสตางค์ที่คุณผู้ชมร่วมบริจาคกันไปเนี่ย
จะต้องถึงมือชาวบ้านด้วยมือของพี่บินเอง
ต้องแล้ววันนี้พี่บินก็จะบินกลับมากรุงเทพก็มาทำงานเกี่ยวกับเรื่องช่วยน้ำท่วมเนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะ